รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์กังวลเหลือเกิน
เพราะว่าช่วงข่าวที่มันออกมาช่วงสัปดาห์เนี้ยครับ ค่ะ
มันกลายเป็นข้อกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการโอนเงิน
ผ่านบัญชีโอนเงินออนไลน์ว่าจะโดนจัดเก็บภาษีหรือเปล่า
เรื่องนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังกันชัดนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะต้องรับมืออย่างไรนะคะ

คือทางโฆษกรมสรรพากรเขาออกมาชี้แจง
เกี่ยวกับเรื่องของร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากร
เพื่อรองรับระบบภาษีและเอกสารธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์
คือทางโฆษกรมสรรพากรยืนยันเลยนะ
ว่าการออกกฎหมายนี้ออกมาเนี่ย
ไม่ได้หมายความว่าจะเข้ามาจัดเก็บภาษีเพิ่ม
เพราะว่ากฎหมายเดิมเขาก็กำหนดเอาไว้ให้อาชีพอิสระ
ต้องเสียภาษีเหมาจ่ายร้อยละ ศูนย์จุดห้า ของรายได้
หรือเอาง่ายนะถ้ามีรายได้เท่าไหร่
เอาไปคูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า อยู่แล้ว ใช่ครับ
แต่ทีนี้สาระสำคัญของกฎหมายใหม่อันเนี้ย

พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ดูอยู่ตอนนี้

คือเขากำหนดให้ผู้ประกอบการที่มีการทำธุรกรรม
ไม่ว่าจะเป็นการฝาก การรับโอนเงินทุกบัญชีเนี่ย
รวมกันตั้งแต่ สี่ร้อย ครั้งต่อปีต่อ ธนาคารครับ
แล้วก็จะต้องมียอดรวมของการรับฝากตั้งแต่ สอง ล้านบาทขึ้นไปเนี่ย
กลุ่มตรงนี้จะต้องเสียภาษี หนึ่งหมื่น บาท
ครับ คิดง่ายๆก็คือล้านหนึ่งเสียภาษี ห้าพัน บาท เอ ใช่ครับ ค่ะ

เพราะก็อย่างที่บอกไปก็เอา สอง ล้านเนี่ยไปคิดคำนวณภาษียังไงค่ะ
ล้านไปคูณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ก็เป็น หนึ่งหมื่น บาทต่อปี
ถูก ต้อง ถ้าท่าน มีการใช้ยอดโอนอะไรแบบนี้นะ ตามเงื่อนไขนี้นะ สี่ร้อย
ครั้ง ต่อปีต่อธนาคารนะคะ อันนี้แบบที่หนึ่งนะครับ
ครับ คุณแบบนี้คุณคิดดูสิก็เฉลี่ยหารวันหนึ่งก็รับโอนได้ประมาณครั้งหนึ่งครั้ง
กว่าๆเพราะปีหนึ่งมี สามร้อยหกสิบห้า วัน อันนี้เขา สี่ร้อย ครั้ง ครับ

แบบที่สองเกิดบอกว่าเอ้ยฉันขายของไม่ได้เยอะ
มันไม่ถึง สอง ล้านหรอกต่อปีเนี่ยแต่ราคาของมันถูกใช่ไหม
แต่คนซื้อเนี่ยมีการทำธุรกรรมคือโอนเงินเข้าบัญชีมากกว่า สามพัน ครั้งต่อปี

คือขายได้อาจจะขายได้หลายชิ้น แต่ยอดเงินมันไม่มาก เออ
แต่ว่าการโอนมันเยอะ สามพัน ครั้งต่อปี
อันนี้ก็เข้าข่าย ต้อง ได้รับการ ตรวจสอบโดน เหมือนกัน
ใช่ค่ะฟังโฆษกกรมสรรพากรค่ะ ครับ
เราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปเจาะเรื่องการเสียภาษีของผู้ค้าออนไลน์โดยตรงนะครับ
ทีนี้ผู้ค้าออนไลน์เนี่ยผมขออนุญาตเรียนแยกเป็นหนึ่งเนื่องกันว่าปกติในตรรกะหรือหลักการในประมวลรัษฎากรนะครับใครที่ประกอบกิจการไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเขามีได้ถึงเกณฑ์
ต้องยื่นแบบเขาก็ต้องยื่นอยู่แล้วนะครับ
หรือมีเงินได้ถึงเกณฑ์ยื่นแบบและถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษี

ไม่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้หรือภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ
ผู้ประกอบการค้าออนไลน์หรือผู้ประกอบการอื่นๆเนี่ยนะครับ

ไม่ใช่เพราะว่าเราออกตัวนี้เพราะว่าเพื่อให้เขามาเสียภาษีนะครับ
คุณผู้ชมกำลังคุยกันกับพี่บุ๊คกับพี่นิว นาว่าเอ๊ะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ย คือเราต้องขายยังไงนะ
คือขายขายจำนวนเยอะก็โดนขายมูลค่าน้อยแต่โอนบ่อยก็โดน
แต่ อันนี้ต้อง บอกนะคุณมันเป็นเรื่องที่มันต้องเสีย ภาษี เอางี้เอา งี้คุณใช่
คือคุณขายไปตามปกติแหละราคาของของคุณยังไง
คุณโอนวิธีการไหนแต่ถ้ายอดมันถึงอะไรอย่างนี้
คุณก็ต้องเสียภาษี เป็นคนดีของสังคมเนี่ยเหรอ ถูกต้อง ใช่
เอาเงินไปให้รัฐได้ใช้พัฒนาประเทศไงครับ
แต่ทางโฆษกกรมสรรพากรเขาก็บอกออกมาแบบนี้นะ

ก็จะทำให้กรมสรรพากรเองเนี่ยสามารถแยกข้อมูลผู้เสียภาษีได้
รวมถึงกลุ่มของผู้ค้าออนไลน์เนี่ยจะแยกข้อมูลได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น
ในรายที่รายได้ถึงเกณฑ์
แต่ที่ผ่านมาไม่มีการยื่นแบบภาษีเลย
ตรงนี้ทางกรมเนี่ยนะคะจะส่งหนังสือไปให้ยื่นแบบให้ถูกต้อง
หรือถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงมาก
อันนี้จะต้องออกหนังสือเชิญให้มาพบมาคุยกัน
ในการเสียภาษีให้ถูกต้อง
คุณผู้ชมได้ฟังแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งโอยนะคะ ครับ
เดี๋ยวบอกก่อนว่ากฎหมายนี้จะมีผลบังคับใช้เนี่ยเริ่มปี หกสาม
ดังนั้นเมื่อเริ่มปี หกสาม จะมีผลต่อการยื่นแบบเสียภาษี

ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการหารือกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะได้แก้ไขในรายละเอียดในการดำเนินงานต่อไปนะคะ
เพราะว่าอยู่ในขั้นตอนผ่านวาระสามของสนชแล้วนะฮะ
ก็ต้องรอออกเป็นกฎหมายใช้จริงต่อไปอีกนะครับ
แต่ทีนี้มันก็พอมีข่าวออกมา
ก็มีรายงานข่าวถึงความเคลื่อนไหวนะ
คือตอนนี้เขาเตรียมหาช่องทางหลบเลี่ยงแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินแยกบัญชีในเครือญาติพี่น้อง
เพื่อเพื่อเป็นการกระจายบัญชี อืม
เพื่อไม่ให้ทางกรมสรรพากรเข้ามาตรวจสอบความเคลื่อนไหวได้
แล้วก็กำลังมองหาวิธีการชำระเงินใหม่ๆ
หรือว่าการเปิดบัญชีบุคคลอื่นในช่วงเริ่มแรกก่อนไง

รอความชัดเจนของกฎหมายปี หกสาม ก่อนว่าจะยังไงนะคะ
นะฮะต้องรอตรวจสอบแต่ตอนนี้เราก็ต้องเตรียมเรียนรู้กันไว้นะครับ ค่ะ